ภิปรายทั่วไปของพรรคฝ่ายค้านในที่ประชุมสภาวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีให้ความชัดเจนเป็นครั้งแรกแล้ว
ถึงความพร้อมในการชี้แจงต่อสภา
กรณีถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
ตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนเป็นต้นไป
พร้อมเตือนทุกคนรวมไปถึงตัวเองต้องระมัดระวังคำพูด
เพราะเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล

ต้องพิจารณาร่วมกันเพราะที่ผ่านมา
แม้จะประชุมลับแต่ก็ไม่เคยลับจริงสักครั้ง
ก็ขอเวลาให้ผมทำงานอื่นไปด้วยในช่วงนี้นะ ตั้งแต่สิบหกอะนะผมก็จะไปขัดแย้งอะไรกับท่านอยู่แล้ว มันมันต้องรับเรื่อง

เพราะมันอยู่ในประเด็นของสามนูกำลังพินาอยู่

ได้รับการประสานจากผู้ประสานงานสำนักนายกรัฐมนตรีว่ารัฐบาล
พร้อมชี้แจงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายน
จึงคาดว่ายตินี้จะมีขึ้นในวันที่สิบแปดกันยายนเพียงหนึ่งวัน
ก่อนปิดสมัยประชุมสภา สิบเก้า กันยายน
ซึ่งน่าจะเพียงพอต่อการอภิปราย
แม้จะเห็นด้วยควรเปิดอภิปราย สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายน
ตามที่วิบรัฐบาลเสนอก็ตาม
มีท่าทีตามมาทันทีจากฝ่ายค้าน
โดยนายสุธินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านว่า

หากการอภิปรายจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้
ดีกว่าปล่อยให้ยืดเยื้อและไม่มีการอภิปรายเลย
แต่ก็ทำให้เห็นเจตนาของรัฐบาลที่ใจแคบและกลัว
ด้วยการบีบบังคับให้จบภายในวันเดียว
ก่อนปิดสมัยประชุมสภา
เช่นเดียวกับนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่

ระยะเวลาเพียงหนึ่งวันอาจจะไม่เพียงพอ

ที่ต้องการปิดทางการอภิปราย
และเห็นว่าการประชุมแบบเปิดเผย
น่าจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลมากกว่า
ผมคิดว่าควรที่จะต้องให้เกียรติสภานะครับ
แล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้สภาได้ทำงาน
อย่าคิดแต่เพียงว่าจะต้องมาชิงไหวชิงพริบกันนะครับ

เพื่อที่จะ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาปุ๊บปิดประชุมอภิปรายกันต่อไม่ได้
ทางรัฐบาลคิดว่าเรื่องนี้ที่ฝ่ายค้านตั้งมา
ต้องการจ้องจะล้มรัฐบาลหรือทำลายความชอบธรรมรัฐบาลเนี่ย

ไม่อยากเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้ได้พูดจาปราศัยกันในสภา
อยากจะให้มองว่าเป็นความปรารถนาดีร่วมกันนะครับ

ทั้งผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ประสานเสียงยืนยันรัฐบาลไม่ได้ใจแคบ
แต่นายกรัฐมนตรีมีภารกิจมาก
ในวันที่ฝ่ายค้านต้องการให้การชี้แจงเกิดขึ้น
และผู้ที่กำหนดวันประชุมสภาที่เหมาะสม
และลงตัวที่สุดก็คือประธานสภา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน